ชุดใหญ่ในศึกอาเซียนคลับครับ

ในการเข้ารอบกับทางสิงคโปร์ครับ
ฝึกซ้อมก็ยังคงเข้มข้นนะครับ
กลับมาซ้อมหลังจากที่บุกไปเสมอกับฟิลิปปินส์หนึ่งหนึ่ง
การซ้อมเป็นซ้อมแบบปิดนะครับไม่ให้สื่อบัญชนเข้าไปถ่ายทำการซ้อมได้
โดยทางมิรวรรณรายวัชหัวหน้าผู้ฝึกศรก็แบ่งนักเตะนะครับออกเป็นสองส่วน
เริ่มจากส่วนแรกนะครับคือผู้เล่นตัวหลักที่ ลงสนามในช่วงสามเกมที่ผ่านมา
ก็ซ้อมเน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกาย
ส่วนอีกส่วนครับฝึกซ้อมแท็กติกตามปกติทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับ
เจอสิงคโปร์ที่ราชมังคลาฮิลาสถานในวันอาทิตย์ที่
สิบห้าพฤศจิกายนนี้เวลาหนึ่งทุ่ม
ซึ่งตอนนี้ไทยมีเจ็ดคะแนนเท่ากับฟิลิปปินส
เนื่องจากว่าประตูได้เสียนั้นดีกว่าเจ็ดลูก
ส่วนสิงคโปร์นะครับอยู่อันดับสามมีอยู่หกคะแนน
ในช่วงโค้งสุดท้ายจริงแล้วนัดที่ยี่สิบสามนะครับ

วันนี้เตะกันสามคู่บ่ายสองครับ

การท่าเรือพบกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ